ไปดูบรรยากาศในการรอเฝ้ารับเสด็จของประสบกรณิกรกันนะครับ
ซึ่งบรรยากาศที่ถนนรัชดำเนินกลางในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ได้เปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งประดับประดาษไปด้วยดอกไม้โทนสีเหลืองไว้อย่างสวยงาม
เช่นเดียวกับไฟประดับที่ระยิบระยับตลอดเส้นทางนะครับ
ไปติดตามจากคุณรัชนีคำนึงควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากถนนรัชดำเนินกลางครับ
คุณผู้ชมคะแม้ว่าขณะนี้เวลาจะล่วงเลยมาจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีแล้วนะคะ
แต่บริเวณที่ที่ฉันยืนอยู่ณขณะนี้คือถนนราชดำเนินกลาง
ยังมีประชาชนนะคะที่พร้อมใจการแต่งกายด้วยชุดสีเหลืองมาร่วมบันทึกภาพแห่งความประทับใจค่ะ
เพราะว่าบนถนนราชดำเนินการแห่งนี้นะคะ
ขณะนี้ถูกประดับประดาไปด้วยดอกไม้มงคลโทนสีเหลืองสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวค่ะ
รวมไปถึงไฟประดับระยิบระยับตลอดเส้นทางเลยนะคะ
โดยบนถนนราชดำเนินกลางแห่งนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนมาจับจองพื้นที่ทางเท้า
เพื่อเฝ้าทุนละอองรับเสด็จเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะคะ
และยังร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีกันตลอดทั้งวันค่ะ
คุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศตลอดทั้งวันนี้นะคะ
โดยจิตอาสากว่า ห้าสิบ ชีวิตค่ะได้ร่วมกันกวาดถนนและปรับภูมิทัศน์
บริเวณจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผม
หรือจุดคัดกรองที่สี่เพื่อรองรับประชาชนที่จะเข้ามาชมพระราชพิธี
รดน้ำดอกไม้ที่ประดับประดาในพื้นที่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น
โดยตลอดทั้งวันนะคะมีประชาชนทยอยผ่านเข้าจุดคัดกรองที่จุดดังกล่าวตั้งแต่เวลาเที่ยงเที่ยงตรงค่ะ
เช่นเดียวกับบนถนนราชดำเนินนะคะได้ถูกประดับตกแต่งไปด้วยดอกไม้โทนสีเหลืองหลากหลายพัน
เพื่อให้ประชาชนที่มาเฝ้าทุนละอองพระบาทรับเสด็จได้ร่วมถ่ายภาพและเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสอยู่ร่วมในงานสำคัญงานที่เป็นประวัติศาสตร์ของชาติ
โดยตลอดเส้นทางบนถนนราชดำเนินยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวรวมไปถึงประชาชนทั่วไป
พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลืองมาร่วมบันทึกภาพเก็บไว้
และตั้งใจอยู่ร่วมชื่นชมพระบารมีและแสดงออกถึงความจงรักพักดี
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แล้วก็ปลื้มปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งจะได้เก็บว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ว่าคือปกติเราไม่เคยได้ร่วมในพิธีพระบรมราชาภิเษกอะค่ะถึงครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
ลูกหลานรุ่นหลังได้ได้ได้ดูด้วยค่ะ รู้สึกปลื้มปิติค่ะที่ได้ชมพระบารมี
เห็นขบวนผ่านไปแล้วแล้วก็ชื่นชมค่ะ
นับว่าเป็นความยิ่งใหญ่ค่ะเราคนไทยควรจะภูมิใจค่ะ
โดยนอกจากนี้นะคะยังมีพยาบาลวิชาชีพจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
ได้เดินแจกจ่ายยาสามัญประจำบ้านเช่นยาแก้ปวดศีรษะยาดม
ให้กับประชาชนที่มาร่วมในงานพระราชพิธีด้วย
หรือผู้มารับการที่อาจจะรู้สึกหน้ามืดไม่สบายเป็นลม
หรือว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงอาจจะเกิดฮีสโตรกกันได้ค่ะ
เราก็จะให้การบริการเบื้องต้นก่อนค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเราก็จะมีหน่วยทีมแพทย์หลักค่ะ

สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ
ก็คืออย่าลืมรับประทานยา
แล้วก็พกยาประจำตัวมาด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดสำหรับใครที่อ่ามีอาการเอ่อ
หมายถึงว่าสุขภาพวันนั้นยังไม่แข็งแรงอะค่ะ
แนะนำก็คือว่าอาจจะพักผ่อนอยู่บ้านก่อน
แต่ว่าใครที่เกิดวันนั้นแข็งแรงดีก็คือ
อาจจะต้องเตรียมเป็น น้ำน้ำดื่มค่ะ
แล้วก็ผ้าเย็นแล้วก็อยู่ในอยู่ในร่มค่ะ
ร่มสำคัญเนอะน้ำดื่มสำคัญค่ะ

แต่ว่าก็ต้องแบบอาจจะต้องพกพานิดนึงเนาะ

แล้วก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้จากเจ้าหน้าที่

ช่วยเหลือดูแลประชาชนที่เดินทางมาร่วมพระราชพิธีแล้ว
เจ้าหน้าที่นะคะยังฝากประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนที่มีโรคประจำตัว

และยังสามารถนำอุปกรณ์กันแดด
แต่ขอให้งดสีดำมาใช้กันแดด
ในช่วงกลางวันที่อากาศค่อนข้างร้อนจัดค่ะ
สำหรับประชาชนนะคะที่เดินทางมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อท่านผ่านจุดคัดกรองเป็นที่
เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจับจองพื้นที่เฝ้ารับเสด็จได้ตามที่ต้องการ แต่หากว่าใครที่อยู่ในจุดที่ห่างไกลนะคะ ก็สามารถติดตามชื่นชมบารมีรวมถึงติดตามพระราชพิธีได้อย่างใกล้ชิด
ตั้งแต่ถนนสนามชัยถนนราชดำเนินและสนามหลวงด้วยค่ะ

รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนราชดำเนินกลางค่ะ